สัปดาห์นี้ครับทั่วประเทศฝนน่าจะค่อยน้อยลงแล้ว
ยกเว้นคือเหนือกับอีสานที่อาจจะยังมีบางปัจจัย
ทำให้ฝนตกหนักอยู่เพราะอะไร
ติดตามหาคำตอบพร้อมกันในจับตาเตือนภัยครับ
สนับสนุนโดย อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพน้ำป่าไหลหลาก
รวมไปถึงน้ำท่วมฉับพลันที่เกิดขึ้นในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ก็เป็นผลมาจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตกหนักในบางพื้นที่
แน่นอนครับสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะวางแผนเดินทางไปบริเวณทางตอนบนทั้งพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนั้น
ยังคงต้องเฝ้าระวังติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เหล่านี้นะครับ
ใครที่จะเดินทางไปรวมถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวต้องเฝ้าระวังเรื่องของภัยพิบัติที่จะตามมา
เพราะว่าคาดการณ์ว่าสุดสัปดาห์นี้อาจจะมีฝนตกค่อนข้างเยอะและอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างตามมา
ประกอบไปด้วยดังนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายตากลำพูน
เลยหนองคายบึงกาลรวมไปถึงหนองบัวลำพู
นอกจากนี้ในจังหวัดอุดรธานีชัยภูมินครราชศรีมาตราด
ระนองพังงาพื้นที่เหล่านี้เอง
อย่างที่ได้บอกไปนะครับมีโอกาสเจอกับน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่ม
ปัจจัยหลักที่ยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้น

เนื่องมาจากการก่อตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ

ยังคงปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
นอกจากนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็ยังทำให้บริเวณที่เป็นแนวปะทะ
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

หลังจากค่ำคืนนี้เป็นต้นไปตลอดสุดสัปดาห์นะครับ

สีเขียวคือตกปานกลางสีน้ำเงินคือตกปล่อยๆ

เน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่ตลอดสุดสัปดาห์นี้
นอกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ

โดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
ส่วนบริเวณทางตอนล่างถ้าหากเรามาดู
พบว่าบริเวณดังกล่าวนั้นถึงแม้ว่าในระยะนี้ฝนจะลดลง
แต่ก็ยังมีตกประปายในบริเวณฝั่งอันดามันสัดส่วนใหญ่
ดังนั้นใครที่จะออกเดินทางออกเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
จากในเมืองไทยของเราแล้วหลายประเทศตอนนี้
มีภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วก็มีการเตือนออกมา
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปประเทศต่อไปนี้
ต้องเตรียมพร้อมรับมือมีจุดไหนบ้างมาเริ่มที่ประเทศฟิลิปปินส์กันก่อนนะครับ
ฟิลิปปินส์ตอนนี้มีการเตือนเรื่องของภูเขาไฟระเบิด สอง จุดด้วยกัน
จุดแรกก็คือบริเวณทางตอนใต้ของเกาะนากา
อีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณเมืองบาโกนะครับ

เพราะว่าเตือนเรื่องของอากาศร้อนจัดที่เมืองนาคาปุระนะครับ

มีสองจุดด้วยกันครับที่ต้องระวังครับ

จุดแรกที่ฝรั่งเศสนะครับที่เมืองเกอร์มงฟรองก์นะครับ

ที่โคเวนทรีใครไปต้องระวังหน่อย
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมนั้นกินพื้นที่เป็นวงกว้างแล้วนะครับ

ที่นี่มีสองจุดที่ต้องระวังเรื่องของอากาศร้อนจัดนะครับ
ประกอบไปด้วยแอตแลนต้าแล้วก็คลิฟฟอร์เนีย
ส่วนอีกหนึ่งที่คือฮิลตันระวังเรื่องของน้ำท่วมเช่นเดียวกันครับทีนี้เดี๋ยวเราไล่ลงมาทางอเมริกาใต้กันบ้างนะครับ
ที่โกเตมาลาครับตอนนี้เตือนเรื่องภูเขาไฟระเบิดสองลูกนะครับนิการากัวเตือนเรื่องของน้ำท่วมคอสตาริกาภูเขาไฟระเบิดหนึ่งลูกนะครับ เอกวาดอร์ครับเตือนเรื่องของดินถล่มเปรูบริเวณทิศตะวันออกของกุสโกเตือนเรื่องของอากาศหนาวจัด นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทั้งเมืองไทยรวมไปถึงต่าง
ประเทศยังไงช่วงนี้ติดตามข่าวสารรวมไปถึงรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์